ผู้ชมครับ จำอาจารย์ต้นตรีศูนย์ได้ไหม
เขาจะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเป็นตรีสู
ทำพิธีให้กับร้านค้าต่างเวลาที่เขาเชิญไป
เห็งดังปังรวยอะไรพวกนี้
ล่าสุดเราไปเห็นคลิปของเขาเนี่ยเขามีอุปกรณ์ใหม่

หลายคนก็ติงเรื่องความไม่เหมาะสม
ดูคลิปที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ
ม โอม โอม โอมมหาศิวรึงโยนี
เปิดน้ำเมตตาณเสน่ห์ณงงงวยณรงไหล
เปิดเฮงเปิดดังเปิดปังเปิดรวย
เฮงดังปังรวย สาธุโอม
นี่เขาจะมีทีมงานมาซ้ายขวาอย่างนี้

อุปกรณ์ใหม่แต่ท่วงทำนองลีลาแล้วก็ซุ่มเสียงเหมือนเดิม

นี่ฮะโอ้โหนี่ประหลัดขิกเลยนะ

เยอะเหลือเกิน นะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ต้นตรีศูนย์เนี่ย
จะได้รับการ เชิญไปทำพิธีเปิดธุรกิจใหม่บวงสวงอะไรต่าง
นาเหมือนที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละ หลายที่หลายเหตุการณ์เหลือเกิน
ลีลาก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ คนที่เขาเชื่อ
บอกโอ้โห เชิญอาจารย์ต้นมาทำพิธีให้แล้วเนี่ยแม่ มันร่ำรวยมันเห็ง
เหลือเกิน แต่ตรงประหลัดขิกตรงนี้นี่แหละ มันเหมาะไม่เหมาะอย่างไร คุณ
อยู่ที่นนทบุรีนะฮะ นี่อาจารย์ต้นบอกว่าประหลัดขิกเนี่ยได้มาจากพระเกจิ
รูปหนึ่ง ชื่อพระอาจารย์เก่งอยู่วัดไพรสวรรค์ที่กำแพงเพชร อ่านี่นะฮะ
หลังจากเห็นว่าอาจารย์ต้นเนี่ยทำพิธีเกี่ยวกับการเสริมบารมีเลยมอบประหลัดขิกมาให้
เพื่อมาให้ใช้ทำพิธีเสริมบารมีให้กับผู้คนในยุคสมัยนี้ จะได้
ต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจแล้วก็โรคติดต่อ แต่อาจารย์ต้นบอกก็เลยเอามาเนี่ยเอามา
เพิ่มหน่อย เอาผ้าเจ็ดสีมาผูกเอาสายสินมาผูกเอาตรีศูนย์
เล็กมาติดตรงปลายประหลัดขิกให้เข้ากับรูปแบบการทำ
พิธีของตัวเองเมื่อก่อนใช้ตรีศูนย์อย่างเดียว
ตีศูนย์เลยเหลืออันนิดเดียวเลย ไปเน้นประหลัดขิก ค่ะ
เลยถามอาจารย์ต้นหน่อยว่าตกลงมันเหมาะไม่เหมาะยังไงอาจารย์
อาจารย์ต้นบอกมันก็แล้วแต่คนมองนะถ้ามองว่าทะลึ่งมันก็
มันก็แล้วแต่คนที่คิดว่ามันทะลึ่งแต่สำหรับอาจารย์ต้นเนี่ย
มองว่ามันก็คือวัตถุมงคลอย่างหนึ่งคนบูชาประหลัดขิกก็เยอะแยะ
เขาบอกอันนี้มีเหมือนเดิมแต่พอได้ประหลัดขิก
มาเนี่ยตอนนี้มีคาถาใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วย เพราะต้องใช้ควบ

โอม โอม โอม โอมบรัดคิกคุกคิกคุกคิกนะรือนะชานะเหง
นะดังนะปังนะรวยด้วยประหลัดขิกคุกคิกคุกคิกกัน
นะมะพะทะนะเม ติ นี่ ค่ะ
ให้เข้ากับประหลัดขิกผมก็รอฟังตั้งนาน คลุกคลิกคลุกคลิก

ทำพิธีไปได้ไม่กี่ครั้งนะครับ

อันนี้นะครับก็มีลูกศิษย์ที่เขามาทำพิธี

เขาก็ทำมาค้าขึ้น

เพิ่มเติมหน่อยตรงนี้หน่อยว่าเออให้สัมภาษณ์ว่ายังไงบ้าง มันรู้สึกว่าถึงความ จริงๆธุรกิจเราก็ต้องมองเป็นธุรกิจใช่ไหมแล้วเราจะมองเป็นเกี่ยวกับเรื่องสายมูเลยก็ไม่ได้แต่สายมูอาจารย์คิดว่ามันเสริมในเรื่องของจิตใจ และอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่อาจารย์เชื่อในเชื่อในจุดนี้แล้วจริงๆ
หลายคนอาจารย์ก็เชื่อว่าก็เชื่อในเรื่องนี้แต่อาจจะไม่ได้เรียกว่าออกตัวหรืออะไรมาก
อาจารย์คิดว่าความศรัทธาเนี่ยความเชื่อเนี่ยบางอย่างมันห้ามกันไม่ได้
ศาสตร์เนี่ยเป็นยังไงหรือว่าให้ผล อันนี้เราไปถามมาให้นะ
คืออาจารย์ต้นเขาก็อ้างว่านี่
มีนักธุรกิจชาวต่างชาติมาให้ทำพิธีก็มีนะ

เชื่อไม่เชื่ออย่างไรก็แล้วแต่ท่านนะฮะ
คนที่เขาให้ไปทำให้เขาอาจจะธุรกิจเขาอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้

วีรยุทธ์ปรานีบอกมีดาราด้วยเหรอ

ก็เลยลองซะหน่อย วีรยุทธ์เลยลองซะหน่อย
เมตตามหานิยมโดยประหลัดขิกที่เพิ่งได้มา
นี่ถึงขั้นบอกว่าจากนี้เป็นต้นไป
วีรยุทธ์ปรานีไปทำข่าวที่ไหน
จะมีแต่คนรักคนหลง มีแต่คนเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัย
ขอบคุณวิรยุทธ์มากนะทุ่มเทกับการทำข่าวนี้ด้วยนะ
จะจะเฮงดังปังรวยแบบคลุกคลิกคลุกคลิก ลองฟังดูนะฮะ ค่ะ โอมประโอมประหลัดขิกคุกคิกคุกคิก นะรือนะชานะเฮงนะดังนะปังนะรวยด้วยประหลัดขิกคุกคิกคุกคิกกันหะเนหะนะมาพะทะนะเมตีนะโมพุทธายะ
ผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะแล้วแต่คนเชื่อนะ

มันต้องมันต้องน้ำท่วมชามนี่คุณเขียนมาสอนจะกินแกงกินอะไรมัน
คลิกมันเออมันดูไม่เต็มที่ไงมันแบบ ไม่รู้

เดี๋ยวรอดูวิรยุทธ์ทำพิธีมาเรียบร้อย